ช่วงนี้เราต้องกลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันทุกวัน

เพราะว่าเราเคยเว้นระยะไปช่วงที่ตัวเลขน้อยลง

แต่ตอนนี้ตัวเลขยังสูงอยู่นะครับ

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ

ติดเชื้อจากต่างประเทศ สี่ร้อยสิบเอ็ด รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า ราย

ส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังคงรักษาอยู่
ยังสูงนะฮะ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
ในนี้มีอาการหนัก สี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย

มีใส่ท่อช่วยหายใจอีกหนึ่งร้อยสิบรายนะครับ
นี่คือตัวเลขที่รายงานออกมาจากสบคนะครับ
ส่วนทางด้านของผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนในบ้านเรานะฮะ
ทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ

เปิดเผยออกมานะฮะว่าตอนนี้มีคนไทยติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้ว ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
กระจายไปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดหรือเกือบจะทั่วประเทศนะครับ
โดยการสุ่มตรวจครั้งล่าสุดตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
จะพบว่าเป็นสัดส่วนของโอมิครอนสูงถึง เจ็ดสิบ
เป็นเดลต้า ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือช่วงระยะหลังปีใหม่นะ
แล้วก็จะมีแนวโน้มของการติดเชื้อโอมิครอนแทนที่เดลต้านะครับ
ส่วนจังหวัดที่ยังเป็นสีขาวอันนี้ก็ต้องปรบมือชื่นชม
เพราะไม่มีรายงานการพบเชื้อมีหกจังหวัดนะคุณนะ
คือน่านตากชัยนาฏอ่างทองพังงา และก็นราธิวาสนะครับ
ทีนี้เรามาดูแนวทางปฏิบัติข้อแนะนำกันบ้างนะครับ

นี่ครับผลแยกเป็นสองทางนะผลเป็นบวกคือช่องสีแดงผมเป็นลบคือช่องสีเขียว

ผลเป็นบวกขึ้นสองขีดเนี่ยก็คือให้เราติดต่อทางสปสชโทรไปเลยค่ะ
ที่หมายเลขนี้ หนึ่งสามสามศูนย์ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ

ใช่นี่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะคอยช่วยประเมินอาการให้ไง
ว่าคุณมีอาการเป็นยังไงอยู่ในระดับไหน
เจ้าหน้าที่ที่หน่วยเนี่ยนะเขาจะเป็นคนประเมินอาการ
ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อย
ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรไม่ได้มีโรคประจำตัวเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะคอยติดตามสอบถามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตามชาร์จเลยนะฮะแต่ถ้าท่านมีอาการมีปัจจัยเสี่ยง
ก็นำเข้าสู่โรงพยาบาลนะครับ อะ ใช่ค่ะ
ส่วนฝั่งที่มีผลเป็นลบข้อปฏิบัติการก็ยังมีอยู่นะ
ถ้าผลบวกคุณก็ไปอยู่ในส่วนของผู้ติดเชื้ออะไรเนี่ยนะครับ
อันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่อยากให้คุณผู้ชมถ่ายรูปเอาไว้เลยนะฮะ
จัยเสี่ยงเช่นมีโรคประจำตัว
มีอาการไม่คงที่ผู้ป่วยจะถูกส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะครับดู

ต้องมีไข้สูงเกิน สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กรณีผู้ใหญ่หายใจเร็วกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที
มีออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบสี่
มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยง
ส่วนกรณีเด็กครับหายใจลำบากซึมลงทานอาหารหรือนมได้น้อยลงนะฮะ
ไม่ใช่ลบแล้วลบเลยหรือว่าไม่ติดนะคุณ
จะพิจารณาต่อว่ามีอาการหรือไม่
ไม่แน่ว่าท่านอาจจะเหมือนว่าติดเชื้ออยู่แล้ว
แต่เชื้อมันกำลังเพาะอยู่ ยังไม่ฟักแบบยังไม่แสดงอาการ
ใช่แต่ว่าอาการต่างของท่านมีเช่นมีไข้มีไอมีเจ็บคอ

คือเหมือนมีอาการที่แปลกไม่ปกติแล้ว
ส่วนนายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใย
กรณีพบมีเด็กติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นนะครับ
รวมถึงกระแสข่าวการที่โรงพยาบาลปฏิเสธการรับการรักษา

ปู่กับย่าพาหลานน้อยวัยแปดเดือนเองใช่ไหม
ใช่ขับรถข้ามสามจังหวัดเลย
เพื่อไปหาโรงพยาบาลตรวจแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาล
จนกลุ่มสายใหม่ต้องรอดเขาต้องมีการประสาน
ให้มาช่วยเหลือแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลเด็ก
แล้วก็ทั้งหลานน้อยแล้วก็ทั้งย่าติดโควิดนะฮะ
นายกกำชับโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งรัฐและเอกชน
อย่าปฏิเสธการรับผู้ป่วยเข้ารักษานะฮะ
และต้องให้ความสำคัญกับผู้ป่วยเด็กเป็นลำดับแรก

แล้วก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนกับผู้ใหญ่ด้วย
มีการมอบหมายให้ทางสถาบันเด็กแห่งชาติ มหาราชราชินี
มีความเชี่ยวชาญดูแลรักษาโรคเด็ก
เตรียมพร้อมรองรับการรักษาผู้ป่วยโควิดเด็กทุกกลุ่ม
ทุกระดับอาการแล้วก็เป็นหน่วยงานหลัก
คำแนะนำการรักษาผู้ป่วยเด็กแก่โรงพยาบาลทั่วไปแล้วด้วยนะฮะ

ได้ประสานกับกรุงเทพมหานครให้จัดทำเตียง
ก็คือการดูแลในชุมชนนะฮะ
สำหรับเด็กและครอบครัวโดยเฉพาะ
จัดไว้เลยทั่วกรุงเทพใน หก โซน โซนละ หนึ่ง แห่งนะครับ
คือเป็นการเฉพาะเลยในการดูแลเด็กกับผู้ปกครองนะฮะ

โดยหนึ่งห้องจะมีเด็ก สามถึงสี่ คน
พร้อมให้ทางสถาบันเด็กแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
เผยแพร่วิธีการเตรียมน้ำยา เตรียมน้ำ

เด็กต้องกินยาน้ำนะฮะสำหรับเด็ก
ทีนี้ต้องมีการเผยแพร่วิธีการผ่านทาง ยูทูป เหมือนเป็นการสอน
สอนให้ทุกหน่วยงานได้รู้ว่าวิธีการในการดูแลเด็กอย่างไร
เพื่อเผยแพร่แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ให้เตรียมยาได้ถูกวิธีนะฮะแล้วก็ต้องไม่ยุ่งยากนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคำแนะนำช่วงนี้ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะ
งดเว้นก่อนการที่จะเอาเด็กออกไปในที่เสี่ยงต่างไปเจอคนเยอะ
รวมถึงถ้าเกิดอยู่ในบ้านเนี่ยเราป้องกันได้ใส่หน้ากากอนามัย

คุณผู้ชมพอฟังข่าวโควิดดิฉันพูดจริง
ว่าต้องเสพข่าวฟังข่าวอย่างมีสติ
บางทีฟังแล้วเราก็ตื่นตนกเราก็ร้อนรนตามนะคะทีนี้